ข่าวการเมืองเป็นข่าวที่ดูอันดับต้นๆเลย
เอาเงินเนี่ยมาพัฒนาบุคลากรของเราก่อน

ให้เกียรติศาสนาจงรักภักดีพระมหากษัตริย์
คือหนูอยากให้ทุกคนได้เท่าเทียมกัน
สิทธิ์ที่เท่าเทียมกันในการจะทำอะไรอะค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหนึ่งคนหนึ่งเสียง
นี่คือเสียงสวรรค์ของยุคสมัย
มันต้องผู้นำที่เห็นคนเป็นคน

และต้องเห็นคนที่เท่าเทียมกัน เขากับเราต้องเท่ากัน

เพราะไม่ใช่ทุกคนจะปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงได้
ทุกคนเห็นพ้องต้องกันกับเรา ทุกคนเห็นต่างกับเราได้
ฉะนั้นผู้นำต้องมีคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ขั้นสูง
ของความเป็นผู้มีปัญญาขั้นสูง และความมีคุณธรรมขั้นสูง

คือมันรวมคุณสมบัติขั้นสูงเอาไว้ด้วยกันถึงจะนำพาประเทศรอดได้
มันต้องการคุณสมบัติขั้นสูงจริงในยุคต่อไป